คุณผู้ชมครับมาดูข่าวนี้กันหน่อย
เพราะว่าชาวบ้านที่ตำบลภูดินอำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน

ถ่ายคลิปแล้วไปพบว่ามีแสงไฟประหลาดลอยไปลอยมา

และในช่วงที่มีแสงไฟประหลาดในหมู่บ้าน
ปรากฏว่ามีสัตว์เลี้ยงมีสุนัขหายไปตายไป
หลายตัวชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าเป็นกระสือหรือเปล่า

ชาวบ้านเหล่าหลวงหมู่แปดตำบลภูดินอำเภอเมืองจังหวัดกาสิน
พากันจับกลุ่มพูดถึงแสงไฟประหลาด
หลังมีคนถ่ายคลิปวีดีโอเอาไว้ได้
อยากดูไหมฮะต้องส่องเข้าไปดูในโทรศัพท์มือถือของ
นี่ไงนั่นไงที่เห็นเป็นดวงไฟ นะครับ
เขาบอกว่าเป็นแสงไฟดวงเล็กปรากฏในความมืด

โดยคุณองค์อาจวิรพันธ์เจ้าของคลิปวิดีโอบอกว่า
ได้ยินเรื่องแสงไฟประหลาดจากปากชาวบ้านมาหลายต่อหลายวันแล้ว

เพราะตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยพบเคยเห็น

แสงไฟเล็กแบบนี้แต่เหตุใดถึงเคลื่อนไปมาได้
ถ้าเป็นแค่ดวงไฟโคมไฟถนนเนี่ย
ไม่น่าจะเคลื่อนไปมาได้นะครับ

ก็ไม่น่าจะเคลื่อนสูงในระยะแบบนั้นได้

แสงไฟเหล่านี้นะฮะซึ่งมีลักษณะ
ไม่เหมือนแสงไฟของทั้งดวงดาว

แต่เป็นแสงไฟสีเขียวอมแดง
แล้วก็วิ่งเข้ามาหาตัวเองเรื่อย

ซูมเข้าไปใกล้พบว่าแสงไฟคล้ายกับสิ่งมีชีวิต
เพื่อพิสูจน์ความจริงจึงได้พากันขึ้นรถติดตามแสงไฟไป
แต่ปรากฏว่าตามยังไงก็ตามไม่ทัน
เพราะแสงไฟนั้นหายไปอย่างรวดเร็ว
ชาวบ้านหลายคนก็มาช่วยกันซูมดูโทรศัพท์
มือถือในคลิปที่พี่เขาถ่ายได้นะฮะ
แล้วก็เชื่อว่าแสงไฟประหลาดนี้คือผีกระสือจริง
เพราะว่าช่วงที่พบแสงไฟเกิดเรื่องแปลก
มีสุนัขและสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านในชุมชนตายไปหลายตัว
ทำให้หลายคนก็อยู่ในช่วงภาวะเหมือนกันนะ

ก็จะรีบเข้าบ้านปิดบ้านอย่างมิดชิดเลยนะครับ

แล้วก็จะไม่ให้ลูกหลานออกไปเล่นนอกบ้านเพียงลำพัง

เพราะว่ายังไม่เห็นกับตาก็ได้รวมกลุ่มกัน
เพื่อรอพิสูจน์ความจริงจากแสงไฟดังกล่าว

จะเห็นหรือเปล่านะครับ เราอยากรู้ไปด้วยเลยอะว่าสรุปแล้วคืออะไรจะเป็นวิทยาศาสตร์หรือจะเป็นความเชื่อ เรื่องนี้เดี๋ยวพอพอคลิปออกไปเผยแพร่แบบ
นี้น่าจะมีการพิสูจน์